ดูปฏิบัติการปราบรามขบวนการค้ายาเสพติด
นะครับวันนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติด
ใช้ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี
เข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย สามสิบ จุดทั่วประเทศ
โดยสามารถจับกลุ่มตัวนักธุรกิจไทยสัญชาติอินเดีย

กระบวนการค้ายาเสพติดในไทยมานานหลายปีได้ด้วยนะครับ
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
นายฮาปริสซิงนักธุรกิจชาวไทยสัญชาติอินเดีย
ถูกควบคุมตัวได้ที่บ้านพักของตัวเอง
ภายในซอยพร้อมมิตรสุขุมวิทสามสิบเก้า

มียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง

พร้อมยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เคยถูกดำเนินคดีในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
แต่สุดท้ายก็ได้รับการปล่อยตัว

ที่เขาถูกกลั่นแกล้งจากบุคคลไม่หวังดี

ติเป็นเรื่องปกติขอบคุณเลย
ถ้ารับสารภาพนี่มันง่ายเกินไป

ก่อนหน้านี้เราเคยนำกำลังเข้ามาค้นอีกรอบ

คือเส้นทางการโอนเงินระหว่างบัญชีผู้สั่งการ
ไปยังบัญชีนักขนยาเสพติด
การสืบสวนเริ่มพบความเชื่อมโยง

ถูกส่งไปยังขบวนการค้ายาเสพติด

ภาพวงจรปิดของธนาคารแห่งหนึ่ง

กำลังโอนเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท
ให้กับนางสาวรัสุนีมสาและ
หนึ่งในผู้ต้องหาที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกลุ่ม
พร้อมยึดไอซ์ สี่ร้อย กิโลกรัม

นางสาวรัศนีให้การว่าเงินจำนวนดังกล่าว
ถูกส่งมาให้เป็นค่าใช้จ่ายในการทำงาน
และส่งเงินมาให้เพื่อซื้อรถยนต์
ที่ใช้ในการขนยาเสพติด
เมื่อสืบเส้นทางการเงินย้อนไปจึงพบว่า
บัญชีต้นทางเป็นของนายฮาปริสซิง
ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่ตำรวจจับตา
เนื่องจากมีเงินหมุนเวียนในบัญชีกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
ซึ่งไม่สอดคล้องกับธุรกิจที่ทำ
ธุรกรรมของของผู้ต้องหารายเนี่ย
นอกจากเขาอยู่เบื้องหลัง
กระบวนการขนส่งกระบวนการ ออร์แกไนซ์

เขาก็ยังมีธุรกรรมสีขาวบางหน้า

ตัดเสื้อผ้าหรือตัดสูตรนะครับ
มีเปิดห้องให้เช่า

เมื่อพิสูจน์ทราบลงลึกแล้วเนี่ย
ปรากฏว่ามันไม่มีลูกค้า
แล้วเงินมันเดินได้ยังไง
ก็คือพอโยงไปโยงมาแล้ว
มันก็คือเกี่ยวข้องกับกระบวนการยาเสพติด

ผู้ต้องหารายนี้มีพฤติกรรม
เกี่ยวข้องกับเครือข่ายยาเสพติด ห้าถึงหก เครือข่าย
ทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคใต้

ตำรวจจึงเตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
ฐานสนับสนุนหรือช่วยเหลือผู้กระทำความผิด
เกี่ยวกับยาเสพติดอีกข้อหาหนึ่งด้วย
ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสี่ ครั้งนี้
มี สี่ เป้าหมาย สามสิบ จุดทั่วประเทศ
คาดว่าจะสามารถยึดทรัพย์ผู้ต้องหา
ได้มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท
เพื่อตัดวงจรขบวนการนักค้ายาเสพติด
เพราะการเข้าสู่วงจรผู้ค้ายาเสพติดหลงผิดไม่ได้
กฎหมายจึงต้องถูกนำมาบังคับใช้ให้เจือสม
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี